ต้องขึ้นโรงขึ้นขึ้นศาลอีกรายหนึ่งแล้วค่ะคือต้องขึ้นโรงพักแหละสำหรับคุณเบ้นปุญญพรนะที่โดนมิจฉาชีพปลอมแปลงเอกสารหลอกสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของตัวเองร้อนใจค่ะจนต้องไปลง
ประจำวันเอาไว้อัปเดตล่าสุดนะคะเบ้นเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้เนี่ยนะ
รู้คนทำผิดแล้วรู้ตัวคนทำผิดแล้วแล้วก็ตำรวจกำลังดำเนินคดี
ตอนนี้เธอกำลังทำผลิตภัณฑ์ออนไลน์ไงก็เลยเนี่ยโดนมิจฉาชีพปลอมแปลงเอกสารเขาให้
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านเกิดทางภาคใต้
ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะคลี่คลายแล้วแต่ว่าเบ้นก็ยังเป็นห่วงคุณพ่อมากนะคะ
เพราะตอนนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังเป็นพื้นที่สีแดง
โควิดก็กลับมาระบาดหนักอีกครั้งเรียกว่าเจอสองเด้งเข้าไปเลย
คุณแม่ของสาวเบ้นเองก็ยังต้องอยู่กรุงเทพคือจะกลับบ้านไปหาพ่อก็กลับไปไม่ได้
ตอนนี้มันก็อันตรายหลายเรื่องอะเนาะไปฟังเสียงสาวเบ้นกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้พ่อบอกว่าน้ำลดแล้วค่ะที่บ้านใช่น้ำท่วมก็น้ำลดลงแล้ว
แต่ว่าจริงน้ำมันไม่ได้เข้าบ้านนะคะแต่บริเวณรอบนอกมันก็ท่วมหมดเลย
เริ่มขี้คลายค่ะแต่ว่าก็เบ้นเห็นทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
เพราะว่าเหมือนที่บ้านนะคะเปิดโรงเรียนอนุบาลเขาก็จะแบบมีปัญหาเกี่ยวกับการ ค่าใช้จ่ายอะไร
โควิดก็หนักแล้วมาเจอน้ำท่วมอีกมันก็ไปกันใหญ่เลย
อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เหมือนสถานการณ์นครนะคะเขามีเป็นพื้นที่สีแดงด้วย
แม่ก็กลับไม่ได้เหมือนกันเหมือนตอนนี้นครโดนโดนสองอย่างเลยนะสองเด้งเลยนะ
โอ้โหไหนจะต้องสู้กับโควิดอีกแล้วก็ต้องมาสู้กับน้ำท่วมอีก
ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็คนไทยทุกคนเลย

ใช่ค่ะที่สำคัญคือตอนนี้ก็อย่าประมาทเนาะโควิดนี่มันไว้ใจไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ